เสาครับ ดูดูนะดูนะ ประตูนี้ปิดได้ป่ะ

ไม่ได้ใช่ไหม โอเคครับไม่เป็นไร หลังสาม

ไม่ใหญ่เท่าไหร่
ตัวไม่โต ตัวไม่โต ว้ายตัวเล็กนี่หว่า
มันก็ตัวใหญ่

สองเมตร

โมงครับ เมื่อสักประมาณครึ่งชั่วโมงครับ อ๋อ

มือสั่นลั่นเลย เราต้องอยู่สูงไว้ก่อน มา มันซุกมันซุกหัวได้ก็มัดเลย มันซุกหัวได้

สั่นหมด ใหญ่มากเลย มันใช่งูจงอางไหมเนี่ย นั่น โอ้ งูจงอางด้วยเห็นไหม จงอาง จงอาง

เด็กมันบอกว่ามันค่อยๆเลื้อย
แสดงว่ามันงูต้องมีพิษแน่ๆเลย